ตุนี้กันหน่อยที่จันทบุรีนะครับ
เพราะว่ามีรถกระบะดำคันนี้พุ่งเข้ามาชนที่บ้านของประชาชนอย่างจัง
แต่ว่าคดีนี้อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
มันน่าจะมีเงื่อนงำครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ

เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านก็งงอยู่นะเนี่ย
คันดำขับพุ่งมาชนบ้านเรือนประชาชนนะคุณนะ
ชาวบ้านตะโกนถามเห็นไหมอะไรเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจหมดเลย

สักพักจะเห็นว่าจะถอยพยายามจะถอย

ห้องเครื่องแล้วควันมันขโมงเลย
สักพักหนึ่งนะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเปิดประตูรถคันนี้

เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะว่าผู้ชายพาผู้หญิงลงมาจากรถแล้ว

มาเปิดประตูรถและประคองผู้หญิงที่ใส่ เสื้อสีดำลงมา อ๋อ ค่ะ
แล้วก็บอกกับชาวบ้านแบบนี้

แล้วเขาก็พาผู้หญิงหายไปเลย
ชาวบ้านงงนะแต่ไม่รู้ยังไงดี

วงจรปิดของบ้านชาวบ้านเห็นชัดเลย

บ้านของคนในซอยสารเจ้าสะบาปที่ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมือง

เพราะว่าคนขับเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายพาลงมา

ตำรวจสพเมืองจันทบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบประตูด้านหน้าของชาวบ้านพังเสียหายนะ
แล้วก็สิ่งของหน้าบ้านกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
ส่วนแมวที่เจ้าของเลี้ยงไว้สี่ตัวนะคุณนะ
มันตกใจออกจากบ้านคุณบ้านเป็นรูแบบนี้

เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองหกโมงครึ่งนะฮะ
เจ้าของบ้านหลังที่ถูกชนก็คือคุณกฤษกรปานขาวเล่าให้ฟัง

ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตอนแรกคิดว่าบ้านถล่ม

เห็นรถดำคันนี้มาเสยเข้าหน้าบ้าน
แมวที่เลี้ยงไว้วิ่งตะเลิศหายไปหมดเลย
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เห็นว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย

โยกไปโยกมานะฮะแล้วก็เสียหลักจนกระทั่งพุ่งเข้าชน
ตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่อยู่ก่อนถึงบ้านหลังนี้

จากนั้นก็ขับต่อมาแล้วก็พุ่งเข้าชนบ้านหลังนี้แหละครับ ค่ะ
สักพักก็ได้ได้ยินเสียง
เสียงโค้มที่แรกผมคิดว่าบ้านตัวเองถล่ม
ก็เลยออกมาดูออกมาดูก็เห็นแล้วครับว่ารถเสยขึ้นมาในบ้านแล้ว
ประตูประตูบ้านครับแล้วก็ ช่วงฟุตบาทหน้าบ้านนะครับ
เสียหายแล้วก็แมวสี่ตัวยังหาไม่เจอ

ทีมข่าวของเราก็ย้อนไปหาเจ้าของร้านกาแฟก็คือป้าใจ
ที่ร้านกาแฟป้าใจก็ถูกเฉียวถูกชนมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
บอกว่าเห็นรถคันนี้ขับมาแล้วเสียหลักจะหลุดโค้งคุณ
รีบบอกเพื่อนที่นั่งอยู่ที่นี่นะใกล้นะ
บอกเฮ้ยแกพวกแกระวังรถจะแหกโค้ง

รถคันนี้สุดท้ายไปพุ่งชนบ้านของพี่ผู้ชายคนเมื่อกี้
คือคุณกฤษกรจริงด้วยนะครับ
คุณป้าก็ยังถามกันอยู่เลยใช่รถคันสีดำที่ผู้หญิงขับมาไหม
มันเป็นคันเดียวกันที่มาเฉียวชนร้านกาแฟเหมือนกัน
ขับเอียงไปเอียงมาเฉไปเฉมาเสียหลักแบบนี้นะครับ

มีผู้ชายมารับตัวผู้หญิงคนนี้ลงจากรถใช่ไหม
แล้วก็หายไปเลยทิ้งแค่เบอร์ไว้ให้กับชาวบ้านเนี่ย

ภูมิกับการสพเมืองจันทบุรีพันธ์ตำรวจเอก
เตชิตกุลกณิตธรากรนะครับ
เปิดเผยแบบนี้บอกว่าหลังเกิดเหตุ
คนขับซึ่งเป็นผู้หญิงมีอาการแน่นหน้าอก

ก็เลยรีบเดินทางพาไปพบแพทย์

ก็กลับมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวน

เบื้องต้นได้เป่าแอลกอฮอลแล้วเหมือนกันคุณ

เราก็ถามผู้กำกับตัวเลขไม่แน่ชัดคืออะไร

ภูมิกับบอกเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง

เป่าอีกทีหรือว่าจะตรวจเลือดอะไรก็ตาม

หลังจากนั้นเดี๋ยวจะให้ข้อมูลกับนักข่าวนะ
และถ้าเป็นความผิดก็ส่งฟ้องดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่านักข่าวพยายามเค้นถามภูมิกับ

ตำรวจบอกว่าใจเย็นนะนักข่าวนะแป๊บหนึ่ง

อันนี้เงื่อนงำเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบให้คุณผู้ชม
ติดตามข่าวกับเราตลอดทั้งวันเดี๋ยวได้รู้คำตอบแน่นะฮะ